พนักงานของโรงงานผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งอยู่ภายในสวนอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ปากหลักชุมนุมกันเป็นวันที่สองแล้วนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ขึ้นเงินเดือนและสวัสดิการที่ดี
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์เครื่องเสียงรถยนต์ส่งออกต่างประเทศ
ยังคงปักหลักชุมนุมกว่า หกร้อย คนค่ะหลังจากที่มีการเจรจาก่อนหน้านี้ สี่ ครั้งแต่ว่าไม่เป็นผล
ทำให้มีการชุมนุมตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้อีกครั้ง ซึ่งเป็นพนักงานส่วนผลิตบางส่วนจากจำนวนทั้งหมด สองพันห้าร้อย คนค่ะ
ครอบครัวและอาหารมาร่วมชุมนุมด้วย นางสาวพรพันธ์ใจบุญค่ะเป็นหนึ่งในผู้ประสานงานของพนักงานเปิดเผยว่า
ข้อเรียกร้องยังคงมีอยู่ เก้า ข้อในเรื่องของการให้โบนัส ค่าครองชีพ และสวัสดิการต่างๆนะคะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวแทนผู้ประกอบการได้มาเจรจากับตัวแทนพนักงาน
ตัวแทนผู้ประกอบการอ้างว่าได้ยอมตามข้อเรียกร้องของพนักงานหลายข้อ
ซึ่งข้อเท็จจริงมีการยินยอมเพียงข้อเดียวคือค่ากิจกรรมประจำปีที่เรียกร้องจาก หกร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าได้เพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
ทางผู้ประกอบการจึงขอนัดเจรจาอีกครั้ง แปด สิงหาคมนี้
และขอให้พนักงานกลับเข้าทำงานก่อน
แต่ว่าพนักงานต้องการที่จะฟังคำตอบว่าผู้ประกอบการจะยินยอมตามข้อเสนอกี่ข้อโดยจะนั่งรอชุมนุมต่อไปค่ะ